คุณผู้ชมมาดูเรื่องเศร้าเกิดขึ้นที่บุรีรำกันหน่อยนะคะ
คือมีพลเมืองดีค่ะเห็นผัวเมียเขาทะเลาะกันเข้าไปห้าม
สุดท้ายนะฮะกลายเป็นคนเสียชีวิตซะเองเพราะว่าโดนลูกหลงค่ะ
เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะนี่คือจุดเกิดเหตุนะคะ
คนก่อเหตุก็คือนายสมการเพียรค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าบ้านแม่ยาย
จุดนี้แหละค่ะ บ้านเลขที่ หกสิบเอ็ด บ้านสะกลางตำบลหนองตะครอง
อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรำพอมาจอดปุ๊บ ตะโกนถามเลยค่ะ
ถามหาเมียเมียชื่อว่านางสวรรค์การเพียรตอนแรกเนี่ย
มาง้อขอคืนดีแต่เมียเนี่ยไม่เอาด้วยเมียเนี่ยหนีมาอยู่กับแม่ที่บ้านเนี่ย
หลายวันแล้วเพราะถูกนายสมเนี่ยชอบดื่มเหล้าแล้วก็ทำร้ายร่างกายบ่อยครั้ง
เมียเนี่ยก็คือนางสวรรค์บอกว่าทนไม่ไหวแล้วหนีออกจากบ้าน
เออแพ้รักมาอยู่กับแม่ดีกว่านะคะก็มาอยู่กับแม่ที่บ้าน
แต่พอนางสวรรค์เห็นนายสมยังอยู่ในอาการมืนเมา
เพราะตอนที่เขามาง้อเนี่ยอาการเมามาเชียร์นะ
เขาก็เลยบอกว่าไม่ยอมคืนดีด้วยฝ่ายหญิงไม่ยอมคืนดีด้วย
เพราะกลัวว่าจะถูกทำร้ายอีกนายสมก็เลยเกิดอาการโมโหค่ะ
ควักมีดปลายแหลมที่พกใส่กระเป๋าติดตัวมาเนี่ยออกมาเลย
นางสวรรค์เห็นแบบนั้นก็ตกใจค่ะวิ่งเข้าไปหลบในห้องน้ำ
นายสมถือมีดวิ่งไล่ตามไปพยายามที่จะเอามีดเนี่ย
เข้าไปแทงภรรยาตัวเอง นางสวรรค์ค่ะฝั่งภรรยาก็เลยตัดสินใจ
วิ่งออกจากห้องน้ำไปขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้อง
แล้วก็เพื่อนบ้านแต่ไม่ทันค่ะถูกนายสมเนี่ย
ใช้มีดจ้วงแทงเข้าที่บริเวณหน้าอกหนึ่งครั้งจนกระทั่งล้มลง
จากนั้นนายสมบัติซึ่งเป็นน้องเขยของนางสวรรค์
แล้วก็นายวิชิตซึ่งเป็นเพื่อนบ้านวิ่งเข้ามาช่วย
จุดนี้แหละคุณผู้ชมเหตุชุลมุนวุ่นวายก็เลยเกิดขึ้น
ขณะที่มีการยื้อแย่งมีดกันนายวิชิตซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเนี่ย
ถูกแทงเข้าที่บริเวณหน้าท้องสองแผลเสียชีวิตนะคะ
เสียชีวิตค่ะส่วนนายสมบัติซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องเขยเนี่ย
ถูกมีดฟันเข้าที่ข้อมือด้านขวาได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
ส่วนนายสมคนก่อเหตุหลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีเลยค่ะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปสรุปแล้วงานนี้นะคะ
ทำให้นายวิชิตแบะสกุลอายุสามสิบสามปีเสียชีวิต
นางสวรรค์การเพียรอายุห้าสิบสามปีได้รับบาดเจ็บ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนน้องเขยก็คือนายสมบัติพุทธเคน
อายุห้าสิบเจ็ดปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
วันนี้ญาติของนายวิชิตก็คือญาติของพลเมืองดีเนี่ยนะคะ
ได้มีการจัดงานศพแน่นอนนะคะงานศพเนี่ยบรรยากาศ
คงไม่ต้องพูดถึงพลเมืองดีเข้าไปห้ามแล้วถูกลูกหลงแบบนี้
ถือว่าเป็นอุบัติเหตุถือว่าเป็นการเสียชีวิตแบบกระทันหัน
ญาติเนี่ยโศกเศร้ายังทำใจไม่ได้ค่ะ พี่สาวของผู้ตายบอกว่า
นายวิชิตเป็นน้องชายคนเล็กจากพี่น้องทั้งหมดสี่คน
ที่ผ่านมาน้องมักจะชอบช่วยเหลือคนอื่นมาตลอด
ตอนที่เป็นทหารเกณฑ์ก็เคยนะไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุภัยซึนามิด้วย
จำได้ไหมปีสี่เจ็ดก็ไปช่วยด้วย
ปัจจุบันก็เป็นคนดูแลคุณแม่ที่บ้านเวลามีงานอะไรในหมู่บ้าน
ก็จะไปช่วยเขาตลอดค่ะ ไม่คิดว่าน้องจะมาเจอเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้
รู้สึกเสียใจรู้สึกผิดหวังกับคนที่ก่อเหตุ
เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้คนที่ก่อเหตุกลับมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อยากให้มามอบตัวอยากให้ยอมรับผิดอยากให้มาขอขมาศพ
ทางญาติบอกว่าพร้อมที่จะอโหสิกรรมให้
ส่วนเรื่องคดีก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะคะ
ส่วนอีกคนนึงค่ะเพื่อนบ้านก็คือนางสมจิตหนูเทศ
อายุห้าสิบเอ็ดปียืนยันว่าผู้ตายเป็นคนดีมาก
ชอบช่วยเหลืองานสังคม ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาเจอเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้ค่ะ เด็กคนนี้เป็นคนดี
ล่าสุดค่ะมีรายงานว่าไปพบรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุนะคะ
จอดทิ้งไว้บริเวณป่าติดกับเขตชายแดน
แล้วก็ตอนนี้ตำรวจก็ไล่ล่าอย่างเต็มที่นะคะ
ก็ให้ตำรวจปลอดภัยด้วยนะคะก็ไม่รู้ว่านายสมเนี่ยจะมีอาวุธอะไรอีกหรือเปล่า
ในการที่จะสวนตำรวจนะค่ะ